นี้ค่ะก่อนที่จะได้นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบย้อนไปดูบรรยากาศการประชุมร่วมรัฐสภา
เพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันหน่อยดีไหมคะ
อย่างที่พี่อุ๋ยบอกไปตั้งแต่ต้นก็คือผ่านฉลุยจริง
เพราะว่าเสียงเห็นชอบเนี่ยมากถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียง เยอะนะคะ
ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด จากองค์ประชุมทั้งหมด เจ็ดร้อยห้า ค่ะ
วันนี้การประชุมรัฐสภาวาระพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายก รัฐมนตรี ตามมาตรา สอง เจ็ดสองของ รัฐธรรมนูญ ด้วยเลยได้ครับ ท่านประธานครับขออนุญาตครับ ผมเดชนิลพั
ที่มีการเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตจากพักเพื่อไทย
หลังจากอภิปรายนานกว่า ห้า ชั่วโมงนะคะ แบ่งเป็นสว สอง ชั่วโมง สส สาม ชั่วโมง
ก็มีการสลับลุกขึ้นอภิปรายคุณสมบัติของนายเศรษฐากันอย่างเข้มข้น
จากนั้นค่ะช่วงเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที
คุณวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภาก็เปิดให้ สมาชิกลงคะแนนเจ็ดร้อยห้า ท่านนะครับ
โหวตนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ ขั้นตอนเป็นแบบนี้นะคะ
ขั้นตอนการลงมติก็คือจะขานชื่อโดยเปิดเผย
มีคณะกรรมการนับคะแนนโดยเป็นสมาชิกรัฐสภาหกคน
เรียงลำดับตามตัวอักษรมีผู้เข้าร่วมประชุม
จากการนับองค์ประชุม เ จ็ดร้อยห้า คน ที่ เกี่ยวข้องเป็นผู้ ดำเนินการ แต่
นาฬิกายี่สิบสี่นาทีเริ่มโหวตค่ะ
ใช้เวลาโหวตประมาณสองชั่วโมงนะคะ
นาฬิกาสามสิบห้านาทีที่ประชุมรัฐสภาสรุปผลโหวต
คุณเศรษฐาผ่านฉลุยเสียงเห็นชอบ สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงนะคะ
ซึ่งเป็นเสียงจากสวมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียง
เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีก็จะเห็นพี่อุ๋ยใช่ไหมคะ
ตอนแรกก็ตั้งเป้าว่าถ้าเกิด หกสิบ หกสิบเอ็ด ก็จะรู้แล้วแหละ
เคาะได้เลยว่าคุณเศรษฐาได้เป็นนายก
จาก สามร้อยสิบสี่ เสียงของรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคของเพื่อไทยเนี่ย
ต้องการอีก หกสิบเอ็ด เสียง ขอดูตัวเลขเมื่อสักครู่นี้หน่อยนะฮะ ต้องการอีก หกสิบเอ็ด เสียงถึงจะผ่าน สามร้อย ใช่ค่ะ
แล้วทีมข่าวของเรานับแบบแยกให้เห็นเลยเนี่ยค่ะขึ้นหน้าจอให้เห็นเลยว่าเป็นเสียงของสอสอกี่เสียงสวกี่เสียง
ดังนั้นช่วงเย็นๆเนอะเราลุ้นแค่เสียงสวก็พอจะดูออกแล้วแหละว่าคุณเศรษฐาได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ต้องการสามร้อยเจ็ดสิบห้าได้มาสี่ร้อยแปดสิบสองสสสามร้อยสิบสี่เสียงของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยได้มาสามร้อยสามสิบอะ สวที่แรกที่ว่าเอ๊ะขาดอีกหกสิบเอ็ดเสียงเนี่ย ค่ะ
สวจะถึงแล้วหกสิบเอ็ดเสียงสวโหวตให้หนึ่งร้อยห้า สิบสอง หนึ่งร้อยห้าสิบสองค่ะและที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือมีพรรคประชาธิปัตย์บางส่วน
ที่โหวตเห็นชอบให้คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วมติของพรรคประชาธิปัตย์ก็คืองดออกเสียง
แต่มีเห็นชอบโผล่มา สิบหก เสียงแน่แล้วก็มีสองท่านที่งดออกเสียงที่ไม่เห็นชอบ
เหมือนกับเอ๊ะสวนมติของทางพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าก็คือคุณชวนหลีกภัยและคุณบัญญัติบรรทัดฐาน
ประชาธิปัตย์นี่ยี่สิบห้าเสียงนะฮะ ใช่ค่ะคือโหวตเห็นชอบตั้งสิบหกนะคะพี่อุ๋ย
นี่เกินครึ่งของพักนะฮะ อ่างั้นแยกให้ดูแบบนี้ค่ะ ได้เสียงสสไปสามร้อยสามสิบนะคะ
เป็นเสียงจากเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบ ภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด พลังประชารัฐ สามสิบเก้า รวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก ประชาธิปัตย์ สิบหก ค่ะ
ชาติไทยพัฒนา สิบ ประชาชาติ แปด เพื่อไทย รวมพลัง สอง ชาติพัฒนากล้า แปดสิบ เสียงนะครับเป็นอันว่านายเศร
เสรีรวมไทย หนึ่ง ประชาธิปัตย์ประชาธิปไตยใหม่ หนึ่ง ครูไทยเพื่อประชาชน หนึ่ง
พลังสังคมใหม่อีกหนึ่ง พรรคใหม่อีกหนึ่ง ท้องที่ไทยอีกหนึ่งเสียงนะคะ
นี่คือเสียงที่เห็นชอบทั้งหมดนะคะ ทีนี้ในส่วนที่ไม่เห็นชอบ
ไม่เห็นชอบเนี่ยค่ะหนึ่งร้อยหกสิบห้าเสียงเป็นสวสิบสามค่ะสสหนึ่งร้อยห้าสิบสองก็แน่นอนจากก้าวไกลนะคะ
เนี่ยเขาไม่เห็นชอบกันอยู่แล้วเป็นมติพักเขาจะโหวตไม่เห็นชอบ
ประชาธิปัตย์ไม่เห็นชอบสองเสียงคือคุณชวนหลีกภัยกับคุณบัญญัติบรรทัศน์นะคะ
เป็นธรรมหนึ่งเสียงค่ะ งดออกเสียง แปดสิบเอ็ด เป็นเสียงจากสวที่งดออกเสียงเนี่ย
สสสิบสามประชาธิปัตย์หกเสียงเองอะพี่อุ๋ยที่ที่งดออกเสียงตามมติพรรคนะคะ
ทีนี้ประชาชาติงดออกเสียงไปหนึ่งไทยสร้างไทยหกเสียงค่ะแล้วก็มีสสไม่มาประชุมสามนะคะ
ถามว่าใครไม่มาประชุมบ้างในส่วนของสอสอเพื่อไทยเนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน

พลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ได้มา
ประชาธิปัตย์หนึ่งท่านไม่ได้มาคุณราชิตสุดพุ่มนะคะ
ทีนี้จากทั้งหมดองค์ประชุม
ก็โอ้โหได้เสียงเห็นชอบไป สี่ร้อยแปดสิบสอง คุณเศรษฐาทวีสิน
เป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย
เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบหกนาทีค่ะ
ประชาชาติก็คงจะเป็นเสียงอาจารย์วันนอร์ที่ทำหน้าที่ประธานรัฐสภา

คุณเฉลิมเนี่ยเดิมมีข่าวว่าไม่ค่อยพอใจเรื่องการจัดรัฐบาลของพัก
มีกระแสข่าวมาแบบนั้นแล้วก็บอกว่าไม่อยากจะโหวตให้คุณเศรษฐาด้วยซ้ำ

แต่บิ๊กป้อมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะยังไง

ทุกผู้ชมครับดูประวัติของคุณเศรษฐาทวีสินหน่อยนะครับ
คือ สาม ร้อยเจ็ด สิบสี่ นะครับว่าที่ นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของ ประเทศไทย
ก็คงเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่ชั่วโมง

รอพิธีโปรดเกล้านะครับท่านผู้ชมครับ
เกิด สิบห้า กุมภาพันธ์ปี สองพันห้า

ของร้อยเอกอำนวยทวีสินกับคุณชดช้อยทวีสินนะครับ
ก็เกิดมาในฐานะในครอบครัวที่มีฐานะ
นะครับมีความสัมพันธ์กับเครือญาติ
ที่เป็นเจ้าของธุรกิจระดับประเทศอาทิตระกูลล่ำซำแล้วก็บุรณศิริ
การศึกษานะฮะตอนประถมนะครับคุณเศรษฐาศึกษาที่โรงเรียนสาธิต
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธประสานมิตร
ศึกษาต่อระดับไฮสคูลที่สหรัฐนะครับสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
สาขาเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยแห่งรัฐเมสซาชูเซตส์นะครับ
แล้วก็ปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจด้านการเงิน
บัณฑิตวิทยาลัยคาวมอนของสหรัฐนะครับ
แล้วก็ไปเริ่มทำงานในบริษัทพล็อตเตอร์แอนด์กัมเบิล
เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่เคลื่อนไหวเร็ว
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่การตลาดคนแรกนะฮะ
ทางบริษัทเนี่ยให้โอกาสในการไปทำงานต่างประเทศ
เพื่อจะได้มาเติบโตสู่ตำแหน่งสูงสุดขององค์กร
แต่สุดท้ายคุณเศรษฐาปฏิเสธนะครับ
ขอกลับมาใช้ชีวิตกับครอบครัวที่ประเทศไทย
แล้วก็เลือกทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ร่วมกับคุณอภิชาติจูตระกูลนะครับ
ซึ่งเป็นญาติในชื่อบริษัทแสนสำราญจำกัด หรือเป็นแสนสุริ
มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ
นอกจากตำแหน่งหน้าที่ผู้บริหารในแสนสิรินะครับ
คุณเศรษฐายังเคยดำรงตำแหน่งกรรมการกว่า สามสิบ บริษัทนะฮะ
หลายบริษัทด้วยกันนะครับ
แล้วชีวิตครอบครัวของคุณเศรษฐานะครับ
คุณเศรษฐาสมรสกับแพทย์หญิงพักพิไลทวีสิน
ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญความงามด้านผิวพันธุ์ของโรงพยาบาลบำรุงราชนะฮะ
สมรสกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง มีบุตร สาม คนนะครับ

ก็มีคุณนพัฒน์ทวีสินหรือว่าคุณน็อปนะครับ

และคุณชะนันดาทวีสินหรือว่าคุณนุ๊บนะครับ
คุณเศรษฐามาทำงานทางการเมืองเข้าสังกัดเป็นสมาชิกพักเพื่อไทย
เมื่อพฤศจิกายนปีหกห้านะครับ
แล้วพักเพื่อไทยก็ตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพักนะครับ

แล้วก็เข้าสู่การหาเสียงเลือกตั้งมีเป้าหมายตอนนั้นคุณเศรษฐาบอกว่า
ต้องการเข้ามายกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน
เน้นย้ำเรื่องปากท้องความเหลื่อมล้ำทางสังคม
ให้ความสำคัญกับความเสมอภาคความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพในการเลือก
แล้วก็ประกาศว่าภารกิจสำคัญหากได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบ
จะแก้ไขรัฐธรรมนูล ที่เป็นอุปสรรคให้ประเทศเดินไปข้างหน้าได้อย่างลำบาก อ่านี่นะครับ
ก่อนจะเข้าสู่สนามการเมืองยังเคยเป็นผู้สังเกตการเกี่ยวกับวาระทางสังคมนะครับ
ตั้งแต่สมัยเป็นผู้บริหารแสนสิรินะครับพยายามผลักดันกิจกรรมที่สร้างความเปลี่ยนแปลงทางสังคม
สนับสนุนความเท่าเทียมและความหลากหลายรวมถึงโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเด็กเยาวชนแล้วก็กีฬาด้วย
คุณเศรษฐาบอกว่าผมไม่ได้อยากเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะอยากมีตำแหน่งว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรไทย
แต่ต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีที่นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลง นี่ประวัติคุณเศรษฐานะฮะ ค่ะ